ใช่แล้วเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาทำท่านี้
ช่วงนี้เราจะพาไปกวนไอติม
ผมว่าไม่ต้องไปกวนไอติมแต่คุณเอาไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวจะพาไปดูอาชีพการทำไอติม
เขาบอกว่าทำไอติมนี่คือทำเองเลยใช่ไหม

ทำเองมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ต้องนะคะแล้วก็คนเยอะมาก
คนเยอะไม่พอเครื่องที่ใส่ในไอศครีมเนี่ยเยอะด้วย

เล่นคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ
เรามาตามติดอาชีพแม่ค้าขายไอศครีมที่
ตลาดโต้รุ่งอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ร้านที่ว่านะคะเป็นร้านรถเข็นธรรมดา

ขนาดเพิ่งเปิดร้านมีลูกค้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
ที่เห็นกำลังก้มเงยจัดโต๊ะเตรียมสิ่งของอยู่นี้
คือลำดวนโชคอวยชัยอายุ หกสิบห้า ปี
หรือที่หลายคนเรียกว่าเจนิ เจ้าของร้านไอศครีมค่ะ
โดยร้านเป็นร้านรถเข็นตั้งขายอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหิน
หรือถนนสายเดชานุชิต
หลังร้านจะมีโต๊ะและเก้าอี้สำหรับนั่งทานอยู่ประมาณสิบชุดค่ะ
ส่วนด้านหน้าก็จะมีบรรดาเหล่าคอไอศครีมทั้งหลาย
ที่ต่างเดินทางมาจากทั่วสารทิศ
มุ่งล้อมยืนรอพร้อมกับจับจ้องลีลาท่วงท่า
ในการตักจ้วงไอศครีมอันแสนคล่องแคล่วของแม่ค้า
ยิ่งช่วงค่ำลูกค้ายิ่งมากค่ะต้องต่อแถวซื้อ
สิ่งที่ทำให้ลำดวนสามารถไต่ถังไอศครีมขึ้นมาเป็นระดับตำนานได้ถึงขั้นนี้
ก็เพราะฝีมือที่ฝึกปลือมานานกว่า ห้าสิบ ปี
โดยสืบทอดวิทยายุทธ์มาจากพี่สาวคนโต
เริ่มแรกไอศกรีมที่ขายมีเพียงไม่กี่รส
ปัจจุบันนี้มีกว่า สิบ รสแล้วค่ะ
เริ่มแรกเลยจะมีกะทิวานิลากาแฟก็คือขายแค่สามอย่าง

ต่อไปก็เพิ่มขึ้นทีละอย่างสองอย่างจนจะสิบอย่างแล้วค่ะ
เริ่มแรกเลยค่ะห้าสิบตังค์เท่านั้นค่ะ
จนมาตอนนี้ก็สามสิบบาท
ลับความอร่อยของไอศครีมคงหนีไม่พ้น
การเลือกใช้ส่วนผสมและวัตถุดิบต่างๆที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี
ทำให้เนื้อไอศครีมมีความละเอียดเนียนนุ่มกินแล้วละมุนละไหมลิ้น
มีรสชาติหอมหวานมันและกลมกล่อมค่ะ
ลำดวนบอกว่าไอศครีมที่นี่จะแตกต่างจากร้านอื่น
คือมีเสน่ห์แบบไทยกินควบคู่ไปกับเครื่องเคียง
ที่ทางร้านจัดเตรียมไว้ให้เลือก วางใส่โหลเรียงรายหลากหลาย มีทั้งลูกชิด ลูกเกด มัน เผือก แตงไทย มะพร้าวกะทิ กล้วยเชื่อม มะม่วงเชื่อม และอื่นๆ
จะเลือกลิ้มลองแบบใส่ไอศครีมสามลูกพร้อมเครื่องสองอย่าง
หรือไอศครีมสองลูกพร้อมเครื่องสามอย่าง
ก็คิดราคาเดียว ยี่สิบห้า บาทค่ะ

ทางร้านก็มีขายกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเท่านั้น
โดยจะเปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ไปจนถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา
หยุดเฉพาะวันที่โดนเหมาออกงานเท่านั้นค่ะ
ลำดวนบอกว่ากว่าจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้

และยังต้องคงความอร่อยเอาไว้แบบเดิม
พร้อมให้กำลังใจคนที่กำลังสู้ชีวิต
หรือคนที่กำลังเริ่มทำธุรกิจใหม่

เพราะการลงมือทำนับเป็นการเริ่มต้นของความสำเร็จแล้วค่ะ
วันนี้นะคะทางรายการก็ขอมอบเงินเป็นกำลังใจ
ให้กับป้านีนะคะ แล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆ
ขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาเยอะมากว่าน่าทานไอติมมาก

โอ้โหทานไอติมแบบนี้ชื่นใจแน่นอนเลยอะ
ไม่เท่านั้นคุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งไอศครีมที่จะพา

เป็นไอศครีมรสใหม่รสชาติลองกองครับอา

ไปลองดูกันที่จังหวัดนราธิวาสครับ

โอ้โหมาเป็นคือแพ็คใส่กล่องเลยเหรอคะ?
นี่นำส่งออกหรือยังไง เอาผลลองกองออกมาไง
นี่แหละครับที่เห็นอยู่ก็คือนายวัฒนาเต็มดี
อาจารย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัย
นราธิวาสราชนครินนะครับพร้อมกับนักศึกษา

การนำผลลองกองไปแปรรูปเป็นเยลลี่และไอศครีม
รส ลองกองครับ อุ๊ยน่าทาน

นายวัฒนาเผยว่าที่ผ่านมามีการแปรรูปไอศกรีมรสชาติผลไม้ต่าง
เช่นรสทุเรียนก็มีแล้ว
สมะม่วงก็มีสตอเบอรี่เนี่ยแน่นอนว่ามีอยู่แล้ว
แต่ยังไม่มีการนำลองกล้อง
ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ

ซึ่งใช้เงินทุนไม่สูงแปรรูปง่าย
มีความแปลกใหม่และหอมหวานไม่แพ้ผลลองกองสดๆเลยนะ การนำ
ครับการนำลองกองมาทดลองแปรรูปเนี่ยเป็นเยลลี่แล้วก็ไอศกรีมนี่นะครับ
ทดลอง เบื้องต้นของมหาวิทยาลัยครับซึ่งทาง คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เนี่ย
ยินดีนะครับให้เกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ถึงขั้นตอน
กระบวนการผลิตโดยอาจจะรวมกลุ่มกันมาอย่างน้อย
กลุ่มละประมาณสิบคนเพื่อนำไปแปรรูปกันเองได้

เนี่ยเขาบอกว่ามีตลาดโดยอัตโนมัติเลยในการมารับซื้อนะครับ
รสชาติของมันเขาบอกว่ามีรสชาติหอมหวาน
แล้วก็ตอนนี้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภค
ที่บอกกันแบบปากต่อปากว่ามันยอดจริงเลย
คุณผู้ชมบอกว่าลองกองน่าอร่อยจังเลยนะคะ
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ส่งข้อความผ่านทางไลน์
มาพูดคุยกับเราวันนี้เยอะมากแล้วก็ได้ความรู้เยอะมากเลยด้วย ครับ

วันอาทิตย์บ่ายสองจนถึงบ่ายสามนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป